ไปที่บุรีรำนี่เรื่องนี้คุณผู้ชมฮะ

พี่บุญถือเนี่ยแกก็จะไปช่วยงานที่วัด

ทีนี้จอดรถโอ้โหตั้งแต่เที่ยงอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ร้อนจัดเลยแล้วในรถไม่รู้มีอะไรบ้าง
เมียโทรตามพี่พี่ไปดูรถหน่อย

มันบึ้มบึ้มสองทีมันก็ไม่ใช่ไอ้นั่นหรือ ยังยัง

ขอหนึ่งคนเคียงนี่ให้รถไปพี่พี่ลุงพี่ลุงก็ได้
โอ้โหถ้าฉีดน้ำดับไปไม่รู้จะเหลืออะไรบ้าง
นี่คือข่าวที่เราชวนคุยตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยนี่แหละ
โอ้โหแล้วตอนที่ไปเจอเนี่ยตอนบ่ายสามโมงครึ่งจอดตั้งแต่เที่ยงนะ

กู้ภัยเนี่ยเขารับแจ้งว่ามีกระบะที่จอดอยู่ใต้ต้นไม้

หมู่บ้านทุ่งอำเภอนางรองที่บุรีรำ

ไปทั้งคันแล้วตอนแรกใช้ถังสารเคมีนะฉีดดับไฟแต่ก็ไม่สำเร็จครับต้องประสานขอรถดับเพลิงเนี่ยมาช่วยกันฉีดอยู่ครึ่งชั่วโมงดับไฟได้คุณผู้ชม แต่ก็เนี่ยอย่างที่เห็นเหลือแค่นี้แล้ว
ถามเจ้าของกระบะคือพี่บุญถือมุงไทยสงฆ์อายุห้าสิบห้าปี
แกก็บอกนะว่าแกเนี่ยจอดกระบะตากแดดอยู่ตั้งแต่เที่ยง
แล้วก็ไปช่วยงานที่วัดในหมู่บ้านครับ
ทีนี้เมียโทรตามพี่บุญถือ
บอกว่าพี่พี่รถระเบิดเสียงดังลั่นเลยสองครั้งเนี่ย
พอไปถึงครับเจอไฟไหม้รุนแรงแบบนี้พี่บุญถือบอกโอ้โหสู้ไม่ไหว
แล้วหลังรถกระบะพี่เขานะคุณผู้ชมมีถ่านด้วยถ่านหุงข้าวสองกระสอบครับ
สาเหตุเขาเชื่อว่าน่าจะเพราะอากาศร้อนจัดนี่แหละนี่ถ่านเนี่ยโอ้โหไหม้ไปหมดเลย
ยังไม่ทันได้หุงข้าวเลยแล้วก็มีไฟแช็กกับขวดสเปรย์แอลกอฮอล์อยู่ในรถด้วยครับ

เจ้าของรถคาดว่า เกิดจาก น่าจะเป็นไฟแช็กครับ มีไฟแช็กมีแอลกอฮอล์ แปลว่าถ่าน ถ่านที่ไอ้ถ่านที่มันดับอยู่มาสามวันแล้วครับ มีเจลแอลกอฮอล์ ครับ อืมคือเราบรรทุกถ่านมามาไว้
ว่าจะไปลงกับบ้านแต่ยังไม่ได้ลงเป็นความร้อนข้างในครับเขาว่ามีไฟแช็กมีอะไรด้วยครับ แล้วก็แอลกอฮอล์ อ๋อมีไฟแช็กที่ อ๋อแอลกอฮอล์เจลล้างมือนะ ใช่ครับ
ประเมินแล้วคุณผู้ชมฮะความเสียหายน่าจะหลักแสนบาทแหละ
พี่บุญถือก็เลยฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ครับว่าไม่ควรจะเก็บไฟแช็กหรือว่าวัตถุไวไฟใดๆไว้
ในรถโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนจัดคุณผู้ชมก็ต้องเตือนกันหน่อยครับ
นี่มีข้อมูลมาให้ครับ
เขาก็เตือนไว้นะมีเจ็ดสิ่งของที่ไม่ควรทิ้งไว้ในรถคือหนึ่งค่ะ

แล้วก็ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์อะไรพวกนี้

เพราะก่อนหน้านี้จำได้พี่อันภูวนาถ
เคยเล่าให้ฟังว่าเก็บกระป๋องน้ำอัดลม
ไว้ในรถแล้วพออากาศร้อนจัดแล้วแบบมันระเบิด

พวกเหล่านี้อย่าละเลยนะครับคุณผู้ชม